ถ้าคุณเบื่อเขาเดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวทะเล
ถูกต้องดิฉันขอพาไปเที่ยวทะเลที่ระนองนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ย
ไปดูที่พักแบบรักโลกรักธรรมชาติกันมาแล้วใช่ไหม
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะเล่าให้ฟังว่า
มีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปชมบรรยากาศสวยพระอาทิตย์ตกดิน
เขาเรียกว่าเราออกไปชมกันกลางทะเลบนกระเตงกันเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ไปหาอาหารทะเลสดอร่อยกินกันด้วยไปเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปทานอาหารทะเลขอพาเข้าสวนก่อน
ไปที่สวนมะพร้าวนะคะไปหาวัตถุดิบสำหรับทำไอศครีมมะพร้าวกะทิสด
ใช้แบบวิธีทำแบบไม่ต้องใช้ตู้เย็นก็เป็นไอติมได้

ทำง่ายมากเลยผสมวัตถุดิบที่หาได้ในสวนลงไป
ใช่ไหมเนี่ยคุณหมุนไปจนมันกลายเป็นเนื้อเนียนนะคะ
เป็นไอศครีมฝีมือดิฉันอร่อยมากจริงขอบอกหอมหวานมันสุดเลย
และไปถึงทะเลทั้งทีแบบนี้ก็ต้องไปทานอาหารทะเลสดกัน
และคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
คือเราออกไปหาวัตถุดิบแล้วเราก็นั่งเรือออกไปกันที่กระเตง
หรือเขาเรียกว่ากระต๊อบกลางน้ำ
เตงเนี่ยเป็นจุดพักสำหรับชาวเลที่เขาเอาไว้เลี้ยงหอย
หรือว่าอันนี้เขาทำเป็นแบบว่าให้นักท่องเที่ยวสามารถมาพัก
ชมพระอาทิตย์ตกกันได้เหมือนกันสวยงามมากนะคะ
คุณนี่หอยแมลงผู้แบบเป็นพวงเลยนี่ค่ะกุ้งมังกร
คุณอยากจะรับประทานอาหารสดอร่อย
พร้อมบรรยากาศดีๆฟินแบบดิฉันแบบนี้ขอ
เชิญคุณผู้ชมให้มาเที่ยวกันที่จังหวัดระนอง
หรือว่าติดตามในวันอาทิตย์นี้นะคะ
วันที่ยี่สิบมกราคมนี้เวลาเที่ยงครึ่ง
คุณก็จะได้เหมือนว่าเราเข้าไปอยู่ในจังหวัดระนอง

เพราะว่ารายการนี้คือรายการโอ้โหไทยแลนด์

ติดตามกันให้ได้กับโอ้โหไทยแลนด์นะครับ